โอ้ แทบติดปีดิ โอ้โหพี่พี่ดิ กี่ต้อง กี่ไปว่าเลย นั่งขี่เลยพี่นะ
ทีเลย ว้าว
โอ้ย เต็ม
ครับ เรียบร้อยด้วย โอ้โห เต็มเลย ว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าว
ยอด สุดยอดเลย โอ้ฝูงใหญ่

พอแล้ว โอ้ยเล่นน่ารัก อืม โลมาสามตัว แล้วก็เจออะไรงูน้ำมั้ย ว้าวว้าวว้าว

ใกล้ๆเลย ใกล้ๆเลยครับสวยๆครับ เออ เอ้ย โอ้พี่แอด
ดู นี่นี่นี่ ดูเล่นข้างล่าง นี่นี่นี่นี่

ลูกเปิดเปิดเข้า เออ อี